ช่วงนี้ถ้าใครมีเหตุจำเป็นต้องออกจากบ้าน
อย่าลืมพกร่มนะคะเพราะกันได้ทั้งแดดทั้งฝน
ช่วงนี้สภาพอากาศในประเทศไทยแปรปรวนค่ะ
บางพื้นที่แดดออกบางพื้นที่ฝนตกนะคะ
ตัวการสำคัญก็คือหย่อมความร้อนที่ยังคงปกคลุม
ภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกนั่นเองนะคะ
ส่วนอากาศรอบประเทศจะเป็นอย่างไรเราไปตรวจสอบกันค่ะ
เหนืออีสานมีอากาศร้อนมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ส่วนภาคกลางนะคะยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด
อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบ องศาในขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะ
มีคลื่นสูงหนึ่งเมตรเช่นเดียวกับภาคตะวันออกนะคะ
โดยภาคใต้อุณหภูมิสูงถึง สามสิบหก องศาเซลเซียสเลยค่ะ
คล้ายกันนะคะทั้งสองฝั่งเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องระวัง
สภาพอากาศร้อนและฝนตกกันด้วยค่ะ
ในขณะที่กรุงเทพมหานครของเราอากาศยังคงร้อนค่ะ
มีฝนฟ้าขนองในหลายพื้นที่เพราะฉะนั้นอย่าลืมพกร่มกันด้วยนะคะ
เราพักจากสภาพอากาศที่แปรปรวนนะคะ
ไปดูภาพของดอกซากุระบานที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีค่ะ
ที่ทำให้ถนนทั้งสายนะคะเต็มไปด้วยดอกไม้สีชมพูค่ะ
เป็นเหมือนกับหลังคาสีชมพูนะคะสร้างความสวยงามให้แก่ทั้งเมืองเลยค่ะ
ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าต้องจำกัดคนที่เข้าชมดอกซากุระค่ะ
เพราะว่าต้องเว้นระยะห่างทางสังคมนั่นเอง

อย่าลืมที่จะเว้นระยะห่างทางสังคมในช่วงนี้ป้องกันการติดโรคโควิด สิบเก้า
และอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเช่นกันนะคะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้